ช่วงค่ำเมื่อวานนี้คุณผู้ชมมีโจรชิงทอง
พนักงานก็เริ่มเก็บทยอยเก็บทองแล้ว
ไอ้นี่มาเลยแต่ว่าก่อนมันจะมาเนี่ยมาดูลาดลาวไว้ก่อนแล้วด้วยว่า
จะเข้าทางไหนแล้วตอนกลับตอนหนีจะหนีทางไหนไปดูวินาทีนั้น
ตอนมาถึงเนี่ยเขามีปืนด้วยแต่ว่าสวมใส่ไอ้โม่งไงก็เลยเห็นหน้าไม่ชัดนะฮะ
ร้านทองร้านนี้ครับอยู่ในอยู่ในห้างนะในนครศรีธรรมราช
แต่คนร้ายเนี่ยมันเอาปืนมาข่มขู่ไม่ให้ใครขัดขืน
ปีนขึ้นเคาน์เตอร์ไป เนี่ยแล้วดูสิคือเมื่อกี้เรานับนะถ้าเกิดว่าตั้งแต่
วินาทีที่มาถึงตรงที่หน้าตู้เนี่ย แล้วก่อเหตุใช้เวลาเร็วมากค่ะครับ
สามสิบวิอะ ใช่ สามสิบวินาทีเท่านั้นเองครับ
ได้ทองไปสี่สิบเส้นครับส่วนใหญ่เป็นสร้อยคอทั้งหมดเลย
มูลค่ารวมก็ล้านกว่าบาท เอาใส่กระเป๋าแล้วปีนเคาน์เตอร์ ค่ะ
วิ่งหนีเอาทางหลังห้าง แล้วก็ปีนกำแพงหลบหนีไปอย่างรวดเร็วเลย
ตำรวจสภทุ่งสงครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นร้านทองเยาวราชกรุงเทพ
ตั้งอยู่ชั้นหนึ่งในห้างสรรพสินค้าอำเภอทุ่งสงครับ

ตอนนั้นพวกเขากำลังนับเงินอยู่ในเคาน์เตอร์ครับ

ทันใดนั่นเองคนร้ายเข้ามาก่อเหตุ

ไปเจอพวกรอยนิ้วมือแฝงบนตู้กระจกตู้โชว์
แล้วก็รอยพื้นรองเท้าบนกระจกเคาน์เตอร์ด้วยครับ

เพื่อจะส่งตรวจพิสูจน์แล้วก็สอบปากคำพยาน

ระดมกำลังพร้อมอาวุธครบมือไปไล่ล่าคนร้าย
คาดว่าน่าจะหนีไปได้ไม่ไกลครับ
จากการไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
คนร้ายเนี่ยมาจากหลังห้างผ่านกล้องวงจรปิด

ก่อนจะตรงมาที่ร้านทองปรีเข้ามาเลยนะ

เอามาชักปืนขึ้นมามาใส่สายใส่สายข่มขู่พนักงานอะ
ทุกคนก็หนีตายกันครับเอาตัวรอดก่อน

ชุดสืบสวนนครศรีธรรมราชก็เร่งสืบสวนจับกลุ่มคนร้าย
เท่าที่ดูเนี่ยรอบคอบจริงไอ้นี่

ว่ามันจะมีจุดที่มีรั้วชำรุดคุณผู้ชม

แล้วเดี๋ยวจะไล่กล้องวงจรปิดในระแวกใกล้เคียง
เพื่อติดตามจับกลุ่มตัวมาให้ได้ครับ

เดี๋ยวก็ตามจับกลุ่มตัวได้แน่นอน